คุณผู้ชมตามประเด็นเรื่องการเมืองกันบ้างครับแน่นอนว่าไฮไลท์ในช่วงนี้
หลังจากที่เราได้นายกมาแล้วคราวนี้ก็คือจะเป็นโฉมหน้าว่าว่าที่รัฐมนตรี
รัฐบาลหน้าตาจะเป็นยังไงจะเย่หรือจะยี้
อันนี้ยังนะอันนี้ยังอันนี้แค่ตอนที่เขาแถลง สิบเอ็ด พรรคร่วม
ไม่ใช่นี่บรรยากาศชื่นมื้นตอนนั้นโฉมหน้าคอรมอโผคอรมอเศรษฐาหนึ่งครับ
ณวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอน สามทุ่ม ยี่สิบสี่ นาที
คือต้องต้องไล่เวลาอย่างนี้เลยเพราะมันเปลี่ยนแบบได้ตลอดเลยเนาะ
ถ้าไม่บอกวันเวลาเดี๋ยวจะหาว่าเอาข้อมูลไม่อัปเดต
เอาว่าณวันเวลาตอนนี้ที่กำลังเล่าให้ฟังเนี่ยครับ ค่ะ
โผล่ค่อนข้างนิ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

กระทรวงใหญ่คงจะไม่หนีไปจากนี้สักเท่าไหร่
มาดูกันหน่อยก็แล้วกันครับคอรมอเศรษฐาหนึ่งโผคอรมอล่าสุด
คราวนี้ให้ดูเป็นโคต้าของแต่ละพรรคก็แล้วกันนะฮะ ค่ะ
จะได้ง่ายหน่อยว่า พรรคไหนจะได้กระทรวงไหนดูแลกระทรวงไหนบ้าง
โผคอรมอเศรษฐาหนึ่งในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวลองดูนะคุณผู้ชมตามหน้าจอนะฮะ
รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีถึง เจ็ด คนด้วยกัน

เริ่มไล่มาจากคุณภูมิธรรมเวชยชัย
รองนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์

นายชูศักดิ์สิรินิน รองนายก
น่าจะดูแลเรื่องกฎหมายฮะ
นอกจากนี้ครับนายสมศักดิ์เทพสุธิน
รองนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งท่าน
แล้วก็มีคุณปานปรีพหิตธานุกรรองนายก
ที่จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศด้วยนะฮะ
แน่นอนครับนายกรัฐมนตรีก็คือคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลัง

คือพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
เสียงเนี่ยนะฮะถ้าดูตามหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ลองเอา
ราฟิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ
กราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นคราวนี้คือจะไล่ไปตามกระทรวงนะ
ฮะเมื่อกี้บอกให้เห็นถึงว่ารองนายกนั้นจะมีชื่อใครยัง
ไงบ้าง แถวบนซ้ายสุด พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ โผครม.
เศรษฐาหนึ่งคาดว่านั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมครับ
ถัดมาคือคุณปานปรีพหิทธานุกร เป็นรองนายกควบตำแหน่ง
รัฐมนตรีต่างประเทศ ถัดมาคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้า
พรรคเพื่อไทยเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์ ถัดมาอีก
หนึ่งคนขวาสุดแถวบนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจน่าจะเป็น
รัฐมนตรีคมนาคม ซ้ายล่างครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัว
หน้าพักเพื่อไทยโผนี้จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ถัด
มาก็คือคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล น่าจะนั่งรัฐมนตรี
ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ลงพื้นที่ภาคใต้กับ
คุณเศรษฐาด้วยนะครับ คุณประเสริฐจันทรรวงทองครับ น่าจะเป็น
สุทินคลังแสงน่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็
เป็นกระทรวงใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะดูเรื่องของเศรษฐกิจ การค้า
การขาย สุขภาพ การท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีสองเก้าอี้ครับก็คือชื่อของคุณพวงเพชรชุนละเอียดหรือว่าเจ๊แจ๋นหรือป้าแจ๋นที่หลายคนเรียกกันเป็นผอ.เลือกตั้งสสกทมของเพื่อไทย และคุณจักรพงษ์แสงมณีนายทะเบียนพรรคและผู้ที่ทำงานใน

เช่นเดียวกันกับซ้ายล่างคุณสุรพงษ์ปิยโชติเป็นโควต้าของกาญจนบุรี สองคนนี้คือรัฐมนตรีช่วยคมนาคมในโผนี้นะครับ ส่วนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์น่าจะมาดูแลตำแหน่งตรงนี้ และรัฐมนตรีช่วยเกษตรคือคุณ เกรียงกันปีนัน และคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนครับเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ เหล่านี้คือโผครม.ในส่วนของพรรคเพื่อไทย
มาครับพรรคภูมิใจไทยมีสสเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่ง ได้เก้าอี้ใหญ่ รัฐมนตรีมหาดไทยฮะอยู่ที่พรรคนี้ โครงสร้างเรื่องท้องถิ่นและการศึกษาครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นรองนายกควบกับรัฐมนตรีมหาดไทยคือมทหนึ่งนะฮะ ถัดมาครับ พลตำ ค่ะ

จะเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร และผู้หญิงหนึ่งเดียวตามหน้าจอที่เห็นขวาสุดครับ คุณสุภมาศอิสรภักดีจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ เหล่านี้คือในส่วนโควต้าของภูมิใจไทย พลังประชารัฐมี สี่สิบ ที่นั่งสสครับ จะดูแลเรื่องหลักๆ เรื่องดินน้ำป่าการเกษตร อ๋อ จะดูเรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติ การเกษตร น้องชายบิ๊กป้อมครับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณจะนั่ง

มีคุณพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะสสบัญชีรายชื่อเบียดมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับ
ตอนแรกมีชื่อหม่อมหลวงชโยธิตกฤดากรใช่ไหมฮะ ล่าสุดโผนี้จะเป็นคุณพิชรัตน์เลาหะพงษ์ชนะ ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยสองตำแหน่งจะมีคุณอนุชานาคาสายมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร และคุณพิมพัฒนาวิชัยกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับ
นี่คือในส่วนของรวมไทยสร้างชาติ ชาติไทยพัฒนามีสิบที่นั่งสสก็ยังคงเป็นชื่อเดิมโผเดิมครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคก็จะมาเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง ประชาชาติมีเก้าที่นั่งสสครับก็นิ่งอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมโดยชื่อของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องจะมาเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะฮะ ย้ำว่านี่
เป็นโผครมเศรษฐาหนึ่งที่นิ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณวันนี้เวลานี้ รองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผอ.หลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาของนิด้ามอบฉายาให้รัฐบาลชุดนี้ก่อนเลยฮะ รัฐบาลอึ่งไข่ ที่มิ้นเคยกินพี่อุ๋ยเคยกินนั่นแหละฮะ เหตุผลบอกว่าเหมาะสมดีและรัฐบาลนี้รวมหลายพรรคเหลือเกิน ค่ะ ค่ะ

ทันทีที่เดินเข้าไปในงานปุ๊บโอ้โหกรี๊ดเสียงกรี๊ดนี่ดังลั่นสนั่นเลยทีเดียวกรวนเข้ามาขอถ่ายรูปบางคนถึงขั้นปีนต้นไม้อะคุณ ปีนต้นไม้อยากจะเห็นคุณพิธาตัวเป็นๆนะคะนี่ปีนกันอย่างนี้เลย คือพิธีนี้เขาบอกว่าเป็นพิธีการผูกข้อมือหรือว่ามัดมือเรียกขวัญนะคะหนึ่งปีจะมีฮะ โอ้ สองครั้งเป็นการเรียกขวัญเดือนเก้าของพี่น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปกากยอค่ะ คือคุณพิธาเขาบอกว่าพิธีนี้เนี่ยผู้นำ
ทางธรรมชาติหรือว่าฮีโคเขาจะไปขอขมาเจ้าแม่โพศพทั้งในไร่และนา ให้ปกป้องรักษาดูแลไร่นา คุณพิธาบอกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานประเพณีนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้ผูกข้อมือขวัญก็มาเต็มๆแล้ว คุณพิธาบอกยืนยันเลยนะคะว่าคุณค่าชาวกะเหรี่ยงนั้น

คงวาค่ะ ชุดประจำของพี่น้อง ข้างหน้าเป็นยังไง ข้างหลังก็เป็นอย่างนั้น ความตรงไปตรงมา ความคงเส้นคงวาจะอยู่คู่กับผมคนนี้
หลังจากนั้นก็เข้าร่วมพิธีผูกข้อมือนะคะรับขวัญแล้วก็มีการมอบข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ด้วยก่อนที่จะรับชมการแสดงของชาวปากาเกยอสองชุด
อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงสุดท้ายนี่คุณพิธามีการลุกขึ้นจับไมค์แล้วบอก
ทุกคนเรามาเซลฟี่กันหน่อย
เดี๋ยวนี้เนี่ยไปไหนคือมันต้องมีแบบช็อตเซลฟี่แบบนี้กันจริงนะคะ
ก่อนกลับคุณพิทาให้สัมภาษณ์ถึงโผล่คอรมอที่ออกมาด้วยว่า

คือให้กำลังใจและกังวลใจ
ก็เอาเป็นว่าขอให้เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
อะไรที่เคยสัญญากับประชาชนไว้
โดยเฉพาะการปฏิรูปกองทัพยกเลิกเกณฑ์ทหาร
โดยแบบบังคับใช่ไหม

แล้วก็ต้องให้โอกาสว่าที่รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ด้วย หรือว่าเรื่องการปฏิรูป ที่นี่เป็นคอรมอใหม่แล้วเป็นไงบ้างครับ ก็ ทั้งให้ ทั้งให้กำลังใจแล้วก็ทั้งมีความกังวลใจในหลายเรื่องนะครับถ้าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามจะทำไม่ว่า
จะเป็นเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องสมรสเท่าเทียม หรือว่าเรื่องการปฏิรูปกองทัพที่ทำมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ทั้งพรรคเพื่อไทยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับแล้วพรรคก้าวไกลก็พยายามผลักดันพอเห็นครม.ก็ให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความกังวลใจเช่นเดียวกัน
แต่ก็หวังว่าจะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ
แล้วก็สัญญาประชาคมที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนไว้